จริงที่เกิดขึ้นกลางถนนที่ใครเห็นแล้ว

โอ้ ยคุณดูดิ โอ้
กลางถนนจริงอะ
โอ้โหต้องบอกว่าระทึกขวัญมากจริงนะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นกลางถนนอยู่ในอำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานีนะคะ
ชาวบ้านได้แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่บอกว่า
ออกมาเพ่นพ่านอยู่กลางถนน
เจ้าหน้าที่ไม่รอช้าเลยส่งมือดีมาจับเจ้าจงอางตัวนี้โดยด่วน
นี่คุณดู จับด้วยมือเปล่าขึ้นมาได้แล้ว

คุณถ้าหากสังเกตในคลิปนะเราจะเห็นว่าพี่เจ้าหน้าที่คนนี้ใช้เวลาไม่นาน

ไม่นานจริงที่จะจับเจ้าจงอางตัวนี้นะคะ

อุ้ยนี่นี่ โอ้ แล้วโอ้โหงูตัวใหญ่อุ้ย
โอ้โหเท่าขาพี่เขาเลยอะ

จับคนเดียวอะสมแล้วที่เขาว่าเป็นมือดีของทีมกู้ภัยแห่งนี้ในการจับงูนะคะ
ธนวัฒน์เกตเบนโพธนะคะขอบคุณค่ะ
คุณเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนจับงูมือหนึ่ง
เฮ้ยเป็นมือหนึ่งของที่นี่แล้วอีกมือนึงล่ะ
ก็ถือไอ้คล้องอยู่จะไปจับสองมือได้ไง

ก็จับงูมือหนึ่งอีกมือหนึ่งจับอุปกรณ์
โอ้โถ ไอ้เราก็นึกว่าเออไอ้ไอ้อีกมือนึงโดนงูกัดไปแล้วอันนี้ไม่เล่น
เขายังอยู่คุณจะไปพูดทำไม
ก็บอกว่ามือหนึ่งอีกมือนึง อีกมือจับอุปกรณ์

ไม่ขำไปเลยไม่ได้มันไม่ขำเล่นทำไม